นั่นน่ะสิไม่น่าเชื่อว่ามันจะสูสีกันแบบนี้
แล้วมันเหมือนกับเกมแรกที่เราเจอกันมาด้วย
สู้กันจนถึงเซตที่ห้าเซตสุดท้าย
ก็ดูเกมกันหน่อยแล้วกันเป็นเกมในรอบแปดทีมสุดท้าย

อย่างที่พีชบอกนะครับสามต่อสองเซตอาจารย์ชำนาญดอกไม้
นักผู้สอนก็หวังว่าวันนี้เนี่ยที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะครับ
เราจะโชว์ฟอร์มได้ดีแต่ว่า มันมันเป็นงานที่ไม่ง่าย
เขาก็เต็มที่ด้วยกัน แล้วมันเบียดตรงที่เขานำก่อน
ต่อศูนย์เซตเราตามมา เป็นหนึ่งหนึ่งเขาตะเขานำอีกสองต่อหนึ่งเซตครับ
แต่เราก็ตามมา เป็น สองสอง และสุดท้าย เซตสุดท้ายเราปิดได้เป็น สามต่อสอง เซตชนะไป ใช่
มาดูสกอร์กัน สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และเซตสุดท้าย สิบห้าครับ
ก็ทำให้น้องทำได้ตามเป้าหมายนะครับ
ก็คือการได้สิทธิ์ไปเล่นวอเล็กบอลนะครับ
ในรุ่นอายุต่ำกว่าสิบแปดปีชิงแชมป์โลก
ซึ่งคาดว่าที่เม็กซิโกจะเป็นเจ้าภาพ
แต่รอบรองของรายการชิงแชมป์เอเชียยังต่อเนื่องนะครับ
ไทยเจอกับญี่ปุ่นเน้นย้ำเลยครับ
พฤษภาคมถ่ายทอดสดนะครับ
พฤษภาคมเวลาสี่โมงสิบห้านาที
ถึงสิบแปดนาทีสามสิบนาทีว่าจบเกมไปเลย

เอาบันทึกการแข่งขันมาถ่ายทอดสดมาเอาเอามาถ่ายทอดให้ดูกันนะคะ
ตอนเที่ยงคืนครึ่งวันนั้นแหละจนถึงประมาณตีสองครึ่ง
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมมันยืดเยอะขนาดไหน ก็ติดตามกันได้นะครับ
ใครอยากดูสดก็ติดตามทางเฟซบุ๊คแล้วก็มาดูเทปอีกทีทางหน้าจอไทยรัฐ